ที่กาญจนบุรีครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับลูกชายผู้ใหญ่บ้านครับ
เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วไปตกที่หลุมที่เขากำลังขุดเพื่อจะฝังเสาเข็มแบบนี้

เสียชีวิตครับแสดงความเสียใจด้วยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภท่าเรือที่กาญจนบุรี
ไปตรวจสอบริมถนนแสงชูโตสายในครับ

ก่อนถึงหมวดการทางท่ามะกาเขตเทศบาลท่าเรือพระแท่นนะฮะ
ไปเจอว่าในหลุมที่เขาขุดไว้เพื่อจะฝังเสาเข็ม

แล้วใต้มอเตอร์ไซค์คือร่างของคนเป็นวัยรุ่นผู้ชายอายุประมาณสิบเจ็ดฮะ
เลือดชุ่มโชคเต็มตัวไปหมดเลยครับ
นี่นะฮะพบว่าเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนี้แหละ
สภาพร่างใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นครับ
มีรอยแผลถลอกแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยทับอยู่บนร่างน้องเขาอีกครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าช่วงประมาณตีห้าได้ยินเสียงคล้ายกับรถเนี่ยพุ่งชนกับราวสะพาน
แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่าดังตลอดเลย
แต่พอเดินออกมาดูอ้าวก็ไม่มีอะไรนี่น่ะ
นี่คือตอนกลางคืนนะฮะ จนกระทั่งรุ่งเช้านี่แหละ
คนงานก่อสร้างเข้ามาถึงเตรียมจะลุยงาน
ต่อชะโงกหน้าลงไปตกกระจายครับทั้งคนและรถมาตกหลุมอยู่ตรงนี้ฮะ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
หมู่ที่หกตำบลท่าตะเคราะห์อำเภอท่าม่วง
ช่วงประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ยืมมอเตอร์ไซค์
แต่ก็ไม่ได้ถามว่าจะเอาไปไหนจะขี่ไปไหนล่ะ
รู้อีกทีก็มาเกิดอุบัติเหตุซะแล้ว
เสียใจด้วยอีกครั้งนะครับก็คาดว่าเขาคงจะขี่รถเนี่ยมุ่งหน้าไปทางตำบลวังสาลา
พอมาถึงจุดที่กำลังก่อสร้างขยายสะพานรถอาจจะเสียหลัก
ก็เลยไปชนกับกรวยกั้นถนนก็จะมีกรวยกั้นแบบนั้นนะฮะ
จะมีสีส้มกั้นเอาไว้แล้วพอชนเสร็จปั๊บ
ก็ร่วงตกลงมาในหลุมที่เขามีการขุดเอาไว้เพื่อจะฝังเสาเข็ม

มอเตอร์ไซค์ก็ทับร่างซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วช่วงดึกด้วยไง
คนไม่ทันได้เห็นเลยช่วยไม่ทันนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งร่างไปชนะสูตรนะครับ
หลังจากนั้นครอบครัวก็จะไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลต่อไป

ใช่ค่ะ อุบัติเหตุหลายข่าวหน่อยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมด้วยขับรถด้วยความระมัดระวังเดินทางกัน